งานนี้เบรกแตกครับ แล้วพี่ใหญ่เบรกแตกซะด้วย ค่ะ
รถพ่วง รถพ่วงเบรกแตกครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหรถใหญ่
รถข้างหน้าไอ้ที่หนีได้ก็หนีไอ้ที่หนีไม่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับ
โอ๊ย เออเนี่ยดอมเห็นดอมใส่หัวเลยอะ เละ เลยอะคันขาวเนี่ยเออ
คือคือคิดใช่ไหมว่าถ้าเป็นเราอะโอ้โห เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์เสื้อม่วงนี่คือหนี
ใช่ฮะคือคงได้ยินมาแล้วล่ะนะครับเนี่ยฮะเบี่ยงหลบเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกท่าพระจังหวัดขอนแก่น
ครับกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพรถพ่วงสิบแปดล้อ
เบรกแตกครับนะฮะพุ่งชนรถเก่งที่จอดติดไฟแดงอยู่
จากภาพจะเห็นว่ามีรถจอดติดสัญญาณไฟอยู่เพียบเลย
แต่จู่รถพ่วงคันนี้นะครับก็แล่นมาอย่างเร็วในเลนซ้ายสุด
แล้วพุ่งไถหมด อะไรอยู่ข้างหน้าไถมันไปข้างหน้าหมดเลย
ทำให้คนขับรถเก่งได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ในเหตุการณ์นี้ต้องแม่ผู้หญิงคนนี้ที่เราพูดถึงเมื่อกี้
มีสติครับขี่รถจักรยานยนต์เบี่ยงตัวหลบได้
คือเธอคงได้ยินเสียงมาแล้วเนี่ยฮะเบี่ยงหลบไปแล้วโอ้โห
ขนาดรถเก๋งยังเละเลยไม่อยากจะนึกนะฮะ
แล้วก็ระบุว่าแฮสแท็กเราระวังที่สุด
แต่บางครั้งก็ไม่ปลอดภัยเสมอไป

ถ้าจอดติดไฟแดงอยู่ในเลนซ้ายสุดจะเป็นอย่างไร

ขณะที่ผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ
คุณผู้ชมฮะเยอะเลยบอกว่าโอ้โหให้ระวัง
และที่สำคัญให้ตรวจเช็ครถทุกคันให้ดี

เพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ได้
แล้วก็พอเกิดขึ้นแล้วก็เบรกแตกไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่านะฮะ
รถคุณอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ